เพราะว่าก็ร้อนแรงแล้วก็คึกคักขึ้นมาครับ
การลาออกของนายสมศักดิ์ปริศนานันทกุล
ไม่ใช่ความขัดแย้งระหว่างคนรุ่นเก่า

ขณะที่วันนี้พักไทยรักษาชาติมีการจัดประชุมใหญ่นัดแรกกันด้วย
คุณผู้ชมไปดูกันหน่อยว่าบรรยากาศเป็นอย่างไร

มันก็จะซับซ้อนกันอยู่แบบนี้นะฮะ
ไปดูพักไทยรักษาชาตินะจัดประชุมใหญ่วิสามันนัดแรกก็
มีอดีตแก่นำแล้วก็สมาชิกพักเพื่อไทยร่วมประชุมกันครับข้างเลย
นางสาวกฤษดาศรีหาลักษณ์อดีตรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
นางสาวสุนีเหลืองวิจิตรอดีตเลขาธิการพรรคแล้วก็นายพิชิตชื่นชาญอดีตสสบัญชีรายชื่อนะครับ
นอกจากนั้นก็มีการเปิดตัวกลุ่มคนรุ่นใหม่ที่มีส่วนใหญ่เป็นทายาทของนักการเมืองของพัก
เช่นคุณพัชระนริธภัณฑ์นะฮะร้อยโทปรีชาพงพาณิชย์นะนามสกุลก็คุ้นๆกันอยู่
แล้วก็นายนิมิตติยภัยรัฐนายต้นนารนองรวมไปถึงศิลปินอย่างคุณพัชระธรรมมลหรือว่าคุณฟลุ๊กเดอะสตาร์
อันนี้แน่นอนเขาเคยแสดงความเห็นเรื่องของการเมืองที่โอ้โหดราม่าเยอะมากในโซเชียลนะฮะ
และวันนี้พักไทยรักษาชาติก็จะมีการคัดเลือกคณะกรรมการบริหารพักท่ามกลางการคาดการณ์ว่าจะมีอดีตแกนนำคนสำคัญจากพรรคเพื่อไทยย้ายนะ
ย้ายพักมาสังกัดพักนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
ไปดูความเคลื่อนไหวอีกหนึ่งพักกันหน่อยนะฮะพรรคชาติไทยพัฒนานำโดยนางสาวกัญจนาศิลปอาชานะครับ
พักนี้ก็ยังคงการใส่เสื้อผ้าเป็นชมพูขาวกันอยู่นะฮะ
โดยทางด้านของนางสาวกัญจนาก็ยังไม่ได้กล่าวถึงกรณีที่นายสมศักดิ์ปริศนานันทกุลประกาศลาออก
และไม่ขอแสดงบทบาททางการเมืองฐานะพักชาติไทยพัฒนา
บอกว่าตามข้อเท็จจริงแล้วเนี่ยนายสมศักดิ์ยุติบทบาทตั้งแต่ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองไปแล้ว
นายสมศักดิ์จึงต้องตัดไฟตั้งแต่ต้นลมและไม่อยากให้เป็นประเด็นเสี่ยงกับพักอีก
พร้อมยืนยันได้ว่าเรื่องนี้ไม่ใช่ความขัดแย้งระหว่างคนรุ่นใหม่กับคนรุ่นเก่าของพักแต่อย่างใดนะครับ
ก็ดูนะทั้งพักเก่าก็ร้อนแรงขึ้นมาพักใหม่เองก็มีการเปิดตัวคนรุ่นใหม่เยอะเหมือนกัน
ใช่แล้วก็มีเรื่องของสมาชิกพรรคแต่ละพรรคจะย้ายไปพรรคนั้นพรรคนี้อีกตอนนี้ต้องจับตากันให้ดีเลยนะคะ